เพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีมีคู่หูสามเณรตะเวนลาตี
แถมมีแคปชั่นทำให้เราหวั่นไหวฮะหวั่นไหวหัวใจโสดค่ะ
เฮ้ยเนนเหรอเนนแคปชั่นโสดค่ะ เป็นแบบนี้ฮะ
สุประโชคคุณอ่านข่าวผิดเปล่าไม่ผิดผู้หญิงนะเนรได้ไง
นี่แหละฮะเป็นคนคนเดียวกันกับที่ผมเอ่ยไป
นี่คือสามะเนรผมยาวใช่ไหมผมยาวแล้วคีบหมูกระทะอยู่
บอกอย่างนี้ถ้าเธอชอบหมูสามชั้นคางเราสามชั้นชอบไหมล่ะ
และแฮชแท็กโสดค่ะดูเผินไปคนจำได้ว่ะ
จำได้ว่าอะไรฮะเป็นสามเณรอยู่วัดดังจังหวัดหนองคาย
และเคยดื่มเบียร์ดื่มวายกับเพื่อนสาวด้วยแต่เป็นผู้หญิงแท้นะ
เคยดื่มเวียดื่มวายกับเพื่อนผู้หญิงแท้ด้วยข้อความตอนนั้นก็สะท้านหัวใจไปแล้ว
อ้วกเราไม่อ้วกเมาเราไม่เมาเหมือนกองเชียร์กีฬาสียังไงอย่างนั้น
อย่าเพิ่งละสายตาเพราะว่าเจออีกเพียบเลยใส่วิกผมแต่งหน้าทาปากทั้งหมด
เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่ทัพลิงอินร่างทรงเอาภาพมาเทียบคู่เลยฮะ
คือคล้ายกับจับผิดภาพโฟโต้ฮันต์อะไรประมาณนี้
สามเณรรูปหนึ่งถือตลปัดพัดยศไม่ธรรมดานะฮะ
เรียนธรรมสามประโยคเรียกว่ามหาก็ได้เรียกว่าสามเณรมหาเลยนะ
กับอีกภาพหนึ่งคนเดียวกันคีบหมูกระทะที่ผมรายงานไป
ตอนต้นข่าวเนี่ยนะฮะเปรียบเทียบให้ดูกันเลยว่าคนเดียวกันหรือเปล่าแต่แต่เพจเนี่ยเขาเปิดหน้าเลยนะเราไม่ต้องเปิดหน้ากันแล้วกันเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็มีข้อความเพิ่มเติมบอกกลางวันทรงศีลกลางคืนทรงหญิงวัดยอดแก้วจังหวัดหนองคายส่งเข้าประกวดนะจ๊ะตกดึกออกตะเวนพร้อมเพื่อนที่เป็นพระด้วยกัน
นี้ออกไปเที่ยวราตรีทุกวี่ทุกวัน สอบถามท่านเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัดยอดแก้วท่านก็ไม่มุสาหรอกฮะยอมรับว่าสามเณร
อยู่ที่วัดจริงทำให้วัดเสื่อมเสียแล้วไม่เคยทราบมาก่อนอะไร

ลูกวัดใครจะไปรู้ใครจะไปนั่งจ้องทุกวัน
หลังจากทำวัดเย็นต่างคนก็ต่างเข้ากุฏิต่างคนก็ต่างจำวัดไป
ตอนเช้าจะได้ไปบินทบาทอันนี้ตามปกติ

แล้วไม่ค่อยมีใครรู้เลยฮะว่าสามเณรจะแอบหนีเที่ยวราตรีแบบนี้
แต่ปัจจุบันสามเณรทั้งสองรูปเรียนอยู่มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดหนองคายคนหนึ่งยังเรียนปริญญาตรีอีกคนนึงเรียนจบแล้ว
อยู่ระหว่างการฝึกงานและก็รอรับปริญญาอยู่
ซึ่ง ท่านเจ้าวาดวัดยอดแก้วบอกสามเณรทั้งสองต้องลาสิกขากลางพรรษา

แต่ยังสามารถเรียนต่อได้ในฐานะคารวาสศึกแล้วฮะ
เรียนต่อได้ในฐานะคารวาสไม่ใช่สามเณรอีกต่อไป
เวลาจะเป็นผู้ทรงศีลจะเป็นพระหรือจะเป็นเนร
ยังไงมันก็ต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะฮะ

มันก็นับถอยหลังจะต้องศึกออกมาเป็นคารวาสเท่านั้นเองฮะ